ทีนี้พอได้เห็นภาพที่แคปมาจากกล้องวงจรปิด
แล้วเห็นเลยว่านายตำรวจคนไหนอุ้มตำรวจที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยนะ

แล้วที่ให้ปากคำไปก่อนหน้านี้โดยเฉพาะนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่เนี่ย

หนึ่งในนั้นคือคนนี้ คน นี้นี่ผู้ กำกับสนพญาไทนั่นเองค่ะ อ๋อผู้ กำกับ พญาไท
นั่นก็คือพันธุ์ตำรวจเอกกฤษฎาพรจงอักษร
เมื่อวานนี้ก็เข้าไปให้ปากคำเหมือนกันค่ะ
ไปที่กองบัญชาการตำรวจภูธร ตำรวจภูธรภาคเจ็ด
แล้วตอนแรกท่านก็ยังไม่ได้ใส่แมสใช่ไหม
แล้วพอรู้ว่ามีนักข่าวถ่ายรูปอยู่ถ่ายภาพอยู่เอากล้องส่องอยู่
ท่านก็เหมือนกับรีบสวมแมสนี่สวมแมสมาปิดเลย
แล้วก็ตอนที่นั่งรอสอบปากคำท่าทางท่านก็ดูเคร่งเครียดนะคะ
เมื่อคืนที่ผ่านมาทางรองโจ๊กเนี่ยพอมาประชุมติดตามความคืบหน้าคดี
แล้วก็บอกด้วยบอกว่าเดี๋ยววันนี้วันนี้
วันนี้คือวันเสาร์นะจะเดินหน้าแจ้งข้อหาให้การเท็จ
และละเว้นละเว้นการปฏิบัติหน้าที่กับตำรวจที่ถูกสอบในคดีนี้
เพราะว่ามีหลักฐานชัดเจนแล้วไงว่าให้การเท็จ
ส่วนผู้กำกับสนพญาไทยอันนี้ก็ยอมรับนะ
ว่าเป็นหนึ่งในตำรวจที่ให้การไม่ตรงกับข้อเท็จจริง
ก็เดี๋ยวคงต้องว่ากันไปตามขั้นตอนของกฎหมายล่ะค่ะ
คืออย่างนี้ในส่วนผู้กับพญาไทยจากเดิมที่เขาให้การไว้นะครับ

เราก็เรียกมาสอบยืนยันนั่นเองนะครับ
วันนี้เขาก็อาจจะมีการที่ อึดอัดบ้างอะไรบ้างนะครับ
ก็ไม่เป็นไรทุกอย่างมันต้องยืนตามข้อได้จริง
วันนี้ความจริงมันมีอันเดียวนะครับ
นะใครมีความผิดอะไรบ้างนะครับ
นะเหมือนที่ผมกลับเรียนว่าใครให้การเท็จก็ต้องดำเนินคดี
ใคร ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ก็ต้องดำเนินคดีนะครับ
หลายคนฟังมาถึงตรงนี้แล้วงั้นจับโป๊ะได้ไหมอะดูได้ไหมอะ
ย้อนดูเหตุการณ์ได้ไหมว่าเอ๊ะผู้กำกับพญาไทยพันธุ์ตำรวจเอกกฤษฎาพรเนี่ย
ยังไงนะดูวันที่เกิดเหตุก่อนคุณผู้ชมหกกันยาวันที่เกิดเหตุ
พันธุ์ตำรวจเอกกฤษฎาพรปรากฏชื่อนะในฐานะผู้เข้าร่วมงานเลี้ยง
แล้วก็นั่งโต๊ะเดียวกันกับนายตำรวจอีกหลายนายนั่นแหละ
ซึ่งท่านก็บอกว่าก็ไปร่วมงานเพราะว่าตอนแรกไงเราก็งงไงว่า
ข้ามห้วยมาจากไหนถูกไหมสนพญาไทยแล้วจัดงานที่คอนถม
เกี่ยวข้องกันยังไงคือท่านก็บอกว่าไปร่วมงาน
เพราะว่าท่านเป็นอดีตตำรวจทางหลวงอันนี้วันที่หกนะ
พอวันที่แปดเนี่ยพันธุ์ตำรวจเอกกฤษฎาพรก็ให้ข้อมูลกับสื่อ
บอกว่าเป็นคนเข้าไปช่วยเหลือสารวัตรสิว
พาขึ้นรถเก๋งไปส่งโรงพยาบาล

ระวังกลัวคนร้ายคนก่อเหตุจะตามมา
แล้วเป็นคนโทรบอกอาการโรงพยาบาลตลอดเวลาเลย
พาสารวัตรสิวส่งถึงมือหมอ
แต่ตอนเย็นวันนั้นเนี่ยทางผู้บังคับการตำรวจนครบานหนึ่ง
ก็สั่งตั้งกรรมการสอบเรื่องนี้

หลังจากที่มีการเปิดห้องประชุมตำรวจภูธรภาคเจ็ด
เป็นศูนย์ปฏิบัติการทำคดีสารวัสสิวเนี่ย
นักข่าวก็เจอผู้กำกับสนพญาไทย
พันตำรวจเอกกฤษฎาพรมาให้ปากคำในฐานะพยาน
แล้วยังยืนยันอยู่เลยว่าช่วยสารวัตรสิวจริง

แล้วก็บอกว่าไปช่วยสารวัตรสิวอะค่ะ

แล้วพอมาวันที่สิบเอ็ดกันยาเนี่ยนะ
ทำคดีก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิดที่โรงพยาบาลนครปฐมอีกทีนึง
ปรากฏว่าอ้าวอ้าว

พร้อมกับรถเก๋งแคมรี่ที่พาสารวัตรสิวมาส่งนี่
ตอนแรกเรายังเข้าใจ ดอมเห็นคนที่ลงมาคนแรกใช่ไหมตอนแรกเรายังเข้าใจว่าตำรวจนายเนี้ย ในคันนี้ก็ไม่มีนะ
คือพันตำรวจเอกกฤษฎาพรยังชี้ลูกศรอยู่เลยว่าเนี่ยท่านนั่งมาด้วย

ไม่ใช่ เออ แล้วเป็นตำรวจนายอื่นนะคะ ส่วนตัวท่านล่ะพันตำรวจเอกกฤษฎาพรเนี่ยมาภายหลังไม่ใช่นะ ครับ
มาทีหลังห่างกันสักประมาณยี่สิบกว่านาทีหลังจากที่คันสารวัตรสิวมาแล้ว
ว่าพันตำรวจเอกกฤษฎาพรเดินวนวนอยู่ นี่นี่เห็นไหมคะลูกศรสีเหลืองๆที่ชี้อยู่
อันนี้ท่านอยู่นี่แหละค่ะเลยไล่เรียงให้เห็นไงว่าแบบเอ้ยมันมีการจับโป๊ะเรื่องนี้นะสรุปข้อมูลที่ให้เป็นยังไง